มาแล้วมาแล้วหลีกลับมาอีกแล้ว แต่วันนี้มาแบบพลิกล็อกช็อกโซเชียล
เพราะนี่คือสิริมงคลเอ็กซ์เพรสสแกนเลขเด็ดจากกระแสข่าวทั่วทุกสารทิศ
มาเล่าสู่กันฟังเริ่มกันที่ข่าวแรกกันไปเลย
นั่นคือข่าวอดีตนายกยิ่งลักษณ์หลบหนีออกนอกประเทศด้วยรถทะเบียน ชย
แต่มีคนมาเปลี่ยนทะเบียนเป็นสอขอห้าสามสองสามสร้างงั้นแต่หลีไม่สนเนื้อข่าว
หลีสนแค่การสแกนเลขก็พอจากข่าวนี้บอกเลย
ไหนขอถามเลขทะเบียนนาลีขอมันมีเลขยี่สิบสามตามมารอแค่นี้พอ

ตามกันเลยโอ้โหหนีไปก็คืนวันที่ยี่สิบ
เลขทะเบียนรถสองคันก็มีเลขยี่สิบสามชี้เป้ากันซะขนาดนี้เต็มไปเลยพะยะค่ะ
วูฮูข่าวต่อไป อันนี้ข่าวสายตรง นั่นคือข่าวเซียนหวยขอเลขเด็ด
ที่วัดสว่างอารมณ์จังหวัดนครปฐมกันอย่างเนื้องแน่น
งานนี้หลีขอยกเลขที่อาจารย์ประกอบพิธีบวงสวงมาให้พี่น้องสแกนกันเองเลย
เอ้า ภาพมาค่ะ มองตรงตรงมันเป็นเลขอะไรหนอ ลองเอียงคอ เฮ้ยเริ่มชัด น่าค้นหา
แหกตาดู รู้ที่มา กลับไปมา ได้เลขเด็ด หกเจ็ดเออ
อันนี้ก็แล้วแต่จินตนาการของท่านผู้ชมแล้วล่ะค่ะ แต่หลีว่า เจ็ดเก้าเก้า กับหก
ถ้าจะมาพลิกแพลงตะแคงเลขกันดูนะคะพี่น้อง จะลุ้นทั้งทีก็ดูห้าราศีพรุ่งนี้รวยประกอบการตัดสินใจไปเลย
อันดับห้าราศีเมษที่ราศีเมษนี้ดวงเขาว่าจะมีเงินงอกเข้ามาที่ไม่เกี่ยวกับงาน
โอ้โห บอกแบบนี้มีลุ้นแน่แน่พี่เนตร จะรออะไรล่ะ
อันดับสี่ราศีเมทุนชาวราศีนี้มีเกณฑ์จะได้กำไรจากการลงทุนอะไรสักอย่าง
แหมปูมาแบบนี้ดีไม่ดีเงินเข้าเป๋าแบบเต็มเต็มเลยนะเจ้าคะ
อันดับสามราศีสิงศ์พี่สิงห์นี่เขาว่าจะมีโชคลาภจากการเดินทาง
หลีขอแนะนำว่าให้วิ่งไปจัดเลขที่ชอบที่ต่างจังหวัด
จะได้มีโชคจากการเดินทางใหม่
อันดับสองราศีธนูบอกเลยว่าจะมีโชคด้านการลงทุน
ก็เข้าอีกรอบเดียวกับพี่เมทุนปรึกษากันก่อนก็ดี
เลขไหนชอบชอบจะได้ช่วยกันกระจายความเสี่ยงนะเจ้าคะ
มาที่อันดับหนึ่งราศีพิจิกตามตำราบอกไว้เลยว่าพี่พิจิกจะมีโชคลาภ
บวกกับการสแกนเลขอันแม่นยำของหลีแล้ว
ขอบอกเลยสามตัวเต็มของพี่พิจิกมันจะหนีไปไหนได้
ฮูเรมาเบิร์นกันให้ชื่นใจกับห้าราศีพรุ่งนี้รวย
ดูเสร็จก็แชร์ให้เพื่อนดู ประกาศให้โลกรู้ว่าพวกกูจะรวยแล้วโว้ย
สำหรับวันนี้สิริมงคลเอ็กซ์เพรส
ขอให้ทุกท่านโชคดีมีตังค์ใช้ถูกรางวัลที่หนึ่งกันให้ท่วมหน้า
ส่วนตัวข้าหลีขอลาไปลุ้นสักใบสองใบ
สวัสดีมีชัย I love you.